ทีนี้คุณผู้ชมพาไปดูอีกที่หนึ่งค่ะที่
น้ำใจคนไทยไม่เคยเหือดหายไม่ได้อยู่ที่ไทยนะคะ
แต่ว่าได้เห็นถึงน้ำใจคนไทย
เพราะว่าที่ออสเตรเลียเนี่ยค่ะคณะสงฆ์ไทยรวมถึงผู้ที่ใจบุญเนี่ย
เขาเอาเงินมาแจกให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า
ในนครซิดนี่ของออสเตรเลียนะคะ คือมาตั้งโต๊ะแบบนี้
แล้วก็แจกเงินนักเรียนไทยในซิดนี่
เขาแจกคนละ สามสิบ ดอลลาร์ออสเตรเลีย
คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณหกร้อยกว่าบาทนะคะ
ซึ่งก็จะแจกแบงค์ยี่สิบดอลลาร์ออสเตรเลียหนึ่งใบ
แจกแบงค์สิบดอลลาร์ออสเตรเลียหนึ่งใบให้กับนักเรียนไทย
จากเดิมเขาจะแจกได้สี่ร้อยคน
แต่ปรากฏว่ามีทั้งผู้ประกอบการร้านอาหารไทยอีก
หลายต่อหลายแห่งในออสเตรเลียค่ะ
อยากมาสมทบทุนอยากมาร่วมด้วย
ก็เลยสามารถแจกให้ได้เพิ่มเติมจาก สี่ร้อย คนเป็น หกร้อยห้า คน
จำนวนเงินทั้งหมดที่แจกไปเนี่ยนะคะคือ หนึ่งหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ออสเตรเลีย
คิดเป็นเงินไทยก็ สามแสนเจ็ดหมื่น กว่าบาท
เป็นการช่วยเหลือนักเรียนไทยที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า

เป็นภาพผู้ประกอบการร้านอาหารไทย

ทีนี้ชาวออสเตรเลียเอง

ไม่เคยคิดเลยว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น
เดี๋ยวดูช่วงที่เขาแจกประกาศแจกเงินหน่อย

โครงการช่วย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวนะอะลองพบบทนิดนึงเนาะ
ขอบคุณน้องๆทุกคนที่มานะคะพี่โอ๊คก็ขอบคุณ

เป็นเจ้าภาพ มอบเงิน หนึ่งพัน เหรียญจำนวน ห้าสิบ คนนะคะ คนละ ยี่สิบ เหรียญ
ก็พี่อ้อยฝากข้อความมาว่าขอให้น้องๆทุกคนผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปได้
ถือว่าเป็นเงินขวัญถุงนะคะ ใครที่ได้รับไปก็ขอให้น้องๆทุกคนมีกำลังใจเนาะสู้ต่อ
ไป พี่ๆผู้ใหญ่ทุกคนเป็นกำลังใจให้แล้ว
นี่ค่ะคุณผู้ชมพูดถึงที่ออสเตรเลียเนี่ยถือว่าเป็นอีกประเทศหนึ่งนะคะ
ที่คนไทยอยู่เยอะจริงๆ อย่างตัวเลขที่มีการลงทะเบียนไว้กับหน่วยราชการไทยในออสเตรเลียเนี่ย
มีคนไทยนะ ห้าหมื่นห้าพัน กว่าคน แต่ว่าทางการออสเตรเลียเนี่ยเขาคาดว่าจริงๆแล้ว
มีคนไทยที่อาศัยอยู่ในออสเตรเลียเนี่ยโอ้ทะลุแสนแน่นอนนะคะ
นี่ก็เป็นความช่วยเหลือที่คนไทยเรามีให้กัน
ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนในโลกนี้ไม่เคยทิ้งกันจริงค่ะ